ดูเรื่องของคุณป้าคำแงงกันหน่อยนะคะ
คุณป้าคำแงงคือคนที่ไปซื้อน้ำสมุนไพรภูคาวมา

ตาติดเชื้อหมอต้องผ่าเอาตาด้านขวาออก
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางบริษัทน้ำสมุนไพรเนี่ย

แล้วก็มีการมอบเงินเยียวยาแล้วนะคะ

นี่เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
คุณป้าคำแงงสุวรรณะวัยห้าสิบหกปี
มาพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติ
เจรจากลายเกลี่ยเรียกร้องค่าเยียวยา
กับทางตัวแทนบริษัทน้ำสมุนไพรภูคาว

แล้วก็มีพ่อเมืองร่วมในการเจรจาด้วยคือนาย
สมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ยังมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมพมจังหวัดยุติธรรมจังหวัด
ร่วมเป็นพยานในการไกล่เกลี่ยนะคะ
ทั้งสองฝ่ายสามารถเจรจาตกลงค่าเยียวยากันได้

ทางบริษัทยินดีจ่ายค่าเยียวยา
ให้กับคุณป้าคำแงงเป็นเงินแปดแสนบาท
เดี๋ยวฟังเสียงฝ่ายกฎหมายของบริษัท King Herbs หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดหน่อยค่ะ

ไม่อยากให้ไปรวมว่าบริษัทไปอยู่ข้างเดียวกับตัวแทน
หรือบริษัทปกป้องตัวแทนหรืออะไรก็ตาม
ผมคำนึงถึงผู้เสียหายเป็นหลัก
เพราะคุณป้าเสียดวงตามันสำคัญนะครับในการใช้ชีวิต
ซึ่งตรงนี้คุยกันแล้วว่า
ไม่ต้องเข้ามาเยียวยา ดูแลเขานะครับ
ในส่วนนี้แม้แม้ว่าการที่บริษัท
นโยบายไม่ไม่เคยให้มันมีการเทรนให้มันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น
แต่มันเกิดขึ้นไปแล้วบริษัทก็ต้อง พิจารณาแก้ไขตามสถานการณ์ต่อไปครับ
คือตัวเขาเคยไปใช้กับครอบครัวของเขาเซลล์บอก
หยอดหูหยอดตาแล้วมันดีเลยมาแนะนำลูกค้าแล้วก็

ส่วนลูกของคุณป้าคำแงงก็บอกว่า

เป็นพนักงานมาแนะนำเอง
แล้วก็บอกด้วยว่าเงินที่ได้มา๘แสน
จะให้คุณแม่เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ

ก็จะให้คุณแม่ไปใส่ตาเทียมนะคะ
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงศ์ฉุยฉาย
ผู้กำกับการสพเวรุวันจังหวัดขอนแก่นก็บอกค่ะ
บอกว่าแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว
แต่คดีนี้เป็นคดีอาญา

ก็เลยจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่าย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับทางพนักงานนะคะ